คุณผู้ชมค่ะต้องบอกว่าแซ่บส่งท้ายปีจริงค่ะ
สำหรับสาวในวงการบันเทิงของเรานะคะ
เขาบุกน้ำลุยไฟไปเที่ยวทะเลกัน
จะบอกเลยว่าแต่ละคนเนี่ยแซ่บสถานมาก
ให้เราได้เป็นให้เราได้ดูกันเพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ ใช่ค่ะนี่ยาย่าอุรัสยาวันก่อนจำได้ไหม ยาย่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะเธอ
เรานำเสนอภาพตอนที่เธอเนี่ยยืนกอดต้นมะพร้าวริมทะเลภาพนี้ทำเอาหลายคนอุ้ยใจร้าวใจบางด้วยความแซ่บ
ของเจ้าตัวที่มาในชุดบิกินี่ท่อนบนสีดำเผยให้เห็นหุ่นบางลีนลีน

ยาย่ายังปล่อยความเซ็กซี่สดใสออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอีกระลอกนึง
นี่คราวนี้แซ่บไม่ไหวกับบิกินี่สีสันสดใส
เปิดให้เห็นหน้าอกหน้าใจแจกยิ้มสดใสซับซ่า
เรียกว่าท้องทะเลเบิกบานเป็นที่สุดเลยนะคะ
ไม่ธรรมดาจริงนะคะ
นุ้งแพทย์สวมชุดว่ายน้ำวันพีชเปิดหลังไปเลยจ้า
ส่วนอีกหนึ่งสาวค่ะต้องบอกว่าเป็นสาวสายเด็กแนว

ชุดแรกเนี่ยเจ้าตัวประเดิมด้วยเสื้อสายเดี่ยวเก๋
เปิดเห็นเนี่ยหลังข่าวจั๊วเลย

คุณโทนี่รากแก่นสามีของนางนั่นแหละ
เขาก็จัดมุมถ่ายภาพให้แบบไม่โชว์ความเซ็กซี่เยอะ

เผ็ดของสาวแก้วเสิร์ฟหน้าไอจีไปเลย

สวยเนาะดีข้างในคือเป็นบิกินี่สีชมพู

เป็นแบบผ้าตะข่ายเป็นซีทรูเบาอย่าง

มันดูดีไปหมดจริงนะจ๊ะ
แต่สาวคนนี้ไม่ต้องรีรอและไม่ทำให้แฟนผิดหวังค่ะ

คือแม่เนี่ยเป็นคนที่มีวินัยเรื่องการกิน

ถ้าเกิดว่าใครดูในไอจีของนางนะคะ

เป๊ะปังไม่ว่าจะชุดว่ายน้ำวันพีช
สีพาสเทลหวานกลมกลืนกับน้ำทะเล
รับปีเสือเลยจ้ะ เออคือสวยมากนะคะหุ่นดีมากนะ
ไม่น่าเชื่อว่าเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้ว หุ่นเป็น
แต่ละคนนี่คือเหมือนแบบปั้นออกมานะคะสมกับเป็นดาราแหละก็
ออกกำลังกาย ถูก เลือกกินอาหารด้วย

เออนะคะเราหมูกระทะต่อไปคุณผู้ชมค่ะ
ใหม่แล้วเรากินหมูกระทะแบบว่าคลีนกันก็ได้